ท่านผู้ชมครับมีชาวบ้านที่พระสมุทรเจดีสมุทรปราการนะฮะ
เขาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยมาดูเด็กชายคนนี้หน่อยเถอะ
ค่ะนะอายุก็สักสิบขวบอะครับเพราะว่าเขาเห็นอยู่ในพื้นที่เนี่ย
โอ้โหดูฮะร่างกายเนี่ยเต็มไปด้วยร่องรอยบาดแผล
ค่ะ เต็มตัวนะครับขอบอกศีรษะแขนขาลำตัวจนถึงตรงอวัยวะเพศ
ค่ะคือชาวบ้านเขาแจ้งไปที่เจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บุกไปถึงบ้าน
เคาะประตูบ้านเปิดประตูออกมาแม่ออกมาก่อน
แล้วพอลูกออกมาโอ้โหเนี่ยแผลเต็มตัวเลยอะ แต่เด็กบอก
ผมทำร้ายตัวเอง อืม ไม่ต้องไปให้พ่อแม่อะไรผมเดือดร้อน
ผมทำตัวเอง ค่ะ แต่มันก็ต้องมาคุยกันแหละ เออว่ามันเกิดอะไร ใช่
ยังไงขึ้นเพราะชาวบ้านเขาบอกว่า เห็นเด็กแต่ละวันเนี่ยเขาทนไม่ไหว
ค่ะ เขาทนไม่ไหวเลยต้องแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่าช่วยมาดูเด็กคนนี้หน่อย
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นเด็กเนี่ยอยู่กับแม่กับพ่อเลี้ยงค่ะเนี่ยบางวันก็เห็นเนี่ย
สภาพแบบเนี้ยเขาก็ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ ใช่แต่เด็กบอกตลอดเลยว่าผมทำตัวเอง
ใช่แม่ไม่ได้เกี่ยว จะว่าเด็กเล็กก็ไม่ใช่ก็สิบขวบแต่ก็ยังไม่ได้โตเกินไป
มันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้ชายคนนี้นะ เดี๋ยวจบเรื่องปัจจุบันเนี่ย
เราย้อนเรื่องเก่าให้แล้วท่านจะเอ้าเด็กคนนี้เหรอ นะครับ อืมใช่ค่ะ
น้องคนนี้เนี่ยนะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ดูแลเรียบร้อยแล้วนะครับ
ประหลัดอำเภอพระสมุทรเจดีนายวรพฤษศรีใยหลังจากทราบเรื่อง
ก็ไปกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงมนุษย์
ของจังหวัดสมุทรปราการด้วยนะครับบ้านของน้องอยู่ในอำเภอพระสมุทรเจดี
ที่ตำบลในคลองบางปรากฏนะครับ ไปถึง ก็เจอน้องเด็กผู้ชายวัยสิบขวบคนนี้
อยู่กับแม่ แม่เนี่ยเป็นเจ้าของบ้านแม่อายุสามสิบสองปีนะครับ
สภาพก็อย่างที่เห็นครับท่านผู้ชมครับ โอ้โห คือ มีแผลไม่เว้นวันอะ
เจอวันไหนมีบาดแผลวันนั้นชาวบ้านบอกค่ะนะครับมันต้องเกิดอะไรขึ้นอะนะ
เบ้าตาสองข้างนี่บวมแดงอันนี้ล่าสุดนะที่เจอเนี่ยณวันนี้นะครับ
ตาข้างขวานี่ปิดตามร่างกายมีบาดแผลถลอกเขียวช้ำ
แขนทั้งสองข้างมีรอยถลอกเป็นแนวหมดขาสองข้างมีบาดแผลหลายจุด
อวัยวะเพศนะท้องน้อยมีรอยเขียวช้ำ
ข้อเท้าสองข้างมีรอยถลอกเขียวช้ำด้วย เดินแทบไม่ไหว
เจ้าหน้าที่ที่มาดูแลเด็กเนี่ยมาหาเด็กเนี่ยต้องพยุงไปนะ
นี่ครับเห็นไหมต้องพยุงไปค่ะ
ระหว่างที่เจ้าหน้าที่มาหาน้องนะครับแล้วก็จะพาน้องไป
น้องนี่ร้องไห้ตลอดเวลา บอกแต่ว่า ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ผมนะ
ไม่เกี่ยวกับพ่อแม่ผมไอ้แผลทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย
ผมดื้อเองผมดื้อเองผมทำเองผมทำตัวเอง
ใช่บอกไม่มีใครทำผมเลยอย่ามายุ่งกับครอบครัวผมนะ

ไม่ได้โดนเลยเหรอลูกไม่ได้โดนทำไมเป็นจ้ำเป็นผื่นอย่างเงี้ยครับลูก
ตาย อ๋อ
เออไม่ไม่ว่าไม่ว่า
แต่หมออยากรู้เนี่ยตามันเขียวได้ไง ก็บอกว่าผมไม่ได้เป็นไรอะ ไม่ใช่เนี่ยตรงเนี้ยมันมันเป็นมันมันเขียวได้ไงนะทำไมหนูถึงลืมตาไม่ขึ้น
น้องเขาบอกไว้แบบนี้นะท่านผู้ชมเดี๋ยวท่านผู้ชมฟังแม่กับพ่อเลี้ยงของน้องด้วยนะ
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับเอาเป็นว่าน้องเขาบอกว่ามันเกิดจากตัวเขาเอง
ส่วนแม่ของเด็กนะครับ เล่าให้เจ้าหน้าที่ฟังแบบนี้ครับบอกว่าตัวเองเนี่ย เลิกกับสามีเก่า
ก็คือพ่อของลูกเนี่ยพ่อของน้องคนนี้เลิกกันไปหลายปีแล้วลูกชายก็เลี้ยงไว้เอง
แล้วก็มีสามีใหม่ก็มาอยู่กันที่บ้านหลังนี้ สาเหตุที่ลูกชายมีแผลเต็มตัวแบบนี้
เพราะลูกชายสนแล้วก็ดื้อ เมื่อไม่นานมานี้ลูกชายเพิ่งกระโดดลงจากรถจักรยานยนต์
แล้วก็ล้มกลิ้งไปกับถนน ก็ต้องมาช่วยกันทำแผลซื้อยามาทาซื้อยามากิน
ที่ผ่านมาตัวแม่กับสามีใหม่ก็พยายามอบรมสั่งสอนลูกชายอยู่เสมอ
แต่ลูกชายไม่เคยเชื่อฟัง เมื่อสองสามเดือนก่อนลูกชายเพิ่งขโมยเงินที่บ้าน
ขโมยไปหลายพันด้วยนะ แล้วก็หนีไปเที่ยวไปทั้งต่างจังหวัดทั้งในกรุงเทพ
ล่าสุดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมา ขโมยเงินแม่อีก
คราวนี้ไปถึงนู่นฮะแม่บอกนะว่าลูกไปถึงจังหวัดสุรินทร์ ไปคนเดียวด้วย
อ้างว่าจะไปหาปู่ ก็ช่วยกันกับพ่อเลี้ยงออกตามหาไปเจออยู่ที่พระนครศรีอยุธยา
แล้วก็พาตัวกลับมาที่บ้านนะฮะนี่แม่เล่าให้ผู้สื่อข่าวของเราฟังนะครับ
แม่ยืนยันว่าไม่เคยทำร้ายร่างกายลูกชายนะอย่างมากก็แค่ใช้ไม้ตีที่น่อง
เพื่อทำโทษเวลาที่ทำผิด แล้วลูกชายเนี่ย ชอบหนีออกจากบ้าน
โดยบอกว่าอยากเป็นอิสระ หลังจากที่ ลูกเป็นปกติแล้วเนี่ยนะ
เที่ยวนี้เจ้าหน้าที่พาไปดูแลเนี่ยนะครับ ก็อยากจะให้ลูกเนี่ย
ลองไปอยู่กับพ่อแท้ดูบ้างแม่บอกเดี๋ยวจะโทษว่าแม่เนี่ย
ดูแลไม่ดีหรือว่าแม่ทำร้ายลูก ค่ะ ให้เขาไปอยู่กับพ่อเพราะว่า
เพราะว่าถ้าพ่อเขาเห็นลูกว่าดีที่สุดในโลกอย่างนี้
ให้ให้เขาไปอยู่กันดีกว่าหนู หนูหนูมีคนต้องดูแลหนู
หนูต้องทำงานหาเงินคนในบ้านหนูต้องกินข้าว
หนูมีหลายคนที่ต้องดูแลแล้วหนูมานั่งดูแลเขาคนเดียวอย่างนี้
หนูทิ้งทั้งแม่ตัวเอง ไหนจะย่าหนูไหนจะน้องคนเล็กที่หนูทิ้งไปในช่วงระหว่างที่หนูดูแลเขาเนี่ย
หนูไม่ทำงานเลยหนูมานั่งดูแลเขาเนี่ย ถ้าแม่หนูเห็นข่าวรอบนี้นะ นิดนึง
เข้าโรงพยาบาลอีกแน่เลยอะ ใช่ค่ะหนูแบบครั้งก่อนที่ไปส่งเขาอะ คุณยายเหรอคะ
หนูนี่กระโดดน้ำตายแล้วแม่หนูเนี่ยแหละมายืนกอดหนูไหมแล้วบอกว่าถ้าเขาไม่รัก
เขาไม่เป็นไรหรอก ปล่อยเขาไปค่ะหนูนี่แหละไม่เชื่อแม่หนูนี่แหละล้างเอง
ส่วนทางพ่อเลี้ยงค่ะที่อยู่บ้านหลังเดียวกันเนี่ยนะคะ
ก็ยืนยันว่าไม่เคยขัดแย้งอะไรกับลูกเลี้ยงเลยรักเหมือนลูกแท้
เลี้ยงดูมาตั้งแต่สามขวบอะค่ะ พอเวลาผ่านไปตัวเองก็มีลูกสาวคนเล็ก
แต่ว่าช่วงสองสามเดือนที่ผ่านมา ตัวลูกเลี้ยงเนี่ยก็มีพฤติกรรม
ชอบทำร้ายร่างกายตัวเองชอบพูดคำหยาบ
พ่อเลี้ยงก็ยอมรับว่าทำโทษบ้างเพื่อสั่งสอนแต่เป็นการทำโทษแบบเบาอะ
ตามตัวเป็นการกระทำจากตัวน้องเองพ่อเลี้ยงยืนยันแบบนี้
พ่อเลี้ยงบอกว่าคือน้องป่วยค่ะ ต้องเข้ารับการรักษา ครับ
ต้องกินยาอย่างต่อเนื่องและยืนยันว่าน้องเนี่ยทำร้ายตัวเองจริง แย้งนะครับ
ให้ความรักตลอดมีอะไรมาปรึกษาเรามาคุยกับเราได้
เราจะให้คำตอบได้ดีเพราะว่าเราเป็นผู้ชายจะรู้ว่าน้องต้องการอะไร
เริ่มแสดงความรุนแรงนี่คือ เริ่มมีมาประมาณ สองสาม เดือนที่ผ่านมา
แรงเริ่มแรงเยอะ อยากอยู่ไหนก็ได้เพราะเขาโตแล้ว
ตัวของเขาเองเขาจะทำอะไรก็ได้ เขาบอกเราแบบนี้
เราก็เลยต้องใกล้ชิดขึ้น ใกล้ชิดขึ้นในที่นี้คือ
ต้องดูแลใกล้ชิดเพราะว่ากลัวเดี๋ยวจะคิดสั้น
เขาไม่รู้ความเป็นจริงว่าน้องมีปัญหาทางจิต น้องต้องรักษา
น้องรักษาอยู่น้องกินยาทุกวันไม่เคยขาดวันไหนขาดยาหรือกินช้า
น้องเริ่มมีอาการหยิกแขนตัวเองดีดลูกตานั่งแอบหลบมุม
หลบหน้ารถหลบอะไรอย่างเงี้ยดีดลูกตาตัวเองนั่งแอบข้างโซฟา
หนังอีกหนังตาข้างบนอย่างนี้ครับถ้าดีขึ้นเอามาครับ
อยากกลับ มามาได้ เลยเพราะว่าผมยินดีผมไม่เคยรังเกียจเลย เราก็ ยินดี อ่าฮะ
เลี้ยงลูกคนหนึ่งเลยแค่ข้าวกินข้าวเพิ่มอีกจานหนึ่งจะเป็นอะไรไป

ตอนนี้น้องอยู่ในความดูแลของเจ้าหน้าที่แล้วนะครับค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่บอกว่า
ก็ยังไม่ได้ปักใจเชื่อฝั่งไหนนะอันนี้ต้องยอมรับว่าตัวเด็กเอง
หรือว่าแม่แท้กับพ่อเลี้ยงก็ยังให้ข้อมูลไม่ตรงกัน
เพราะฉะนั้นก็จะรอเยียวยาน้องให้เรียบร้อยก่อนบาดผงบาดแผล
เดี๋ยวตรวจเดี๋ยวดูก่อนว่ามันเกิดจากอะไรยังไง
ถ้าเด็กสภาพจิตใจดีขึ้นอาการดีขึ้นเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะคุยจะถาม
เออเอาจริงนะหนูว่าเออตกลงมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
ใช่ถ้าทำร้ายตัวเองจริงเนี่ยอันนี้ยิ่งน่าเป็นห่วง
ต้องส่งไปรักษาถือว่าป่วยหนัก
แต่ถ้ามันเกิดจากเรื่องอื่นเนี่ยอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ
แต่เด็กผู้ชายคนนี้เนี่ยครับท่านผู้ชมครับถ้าท่านยังจำได้
เมื่อประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนะคุณเขมสอน
เราก็เคยนำเสนอข่าวว่ามีเด็กผู้ชายคนหนึ่งที่ตำรวจเขาไปเจอ
แถวชาญชาลาของสถานีรถไฟปากช่องนครราชศรีมา
แล้วก็ ประสานตามหาพ่อแม่จนเจอนะครับตอนนั้นเด็กก็มีร่องรอย
อาการบาดเจ็บเขียวฟกช้ำเนี่ยแหละนะครับ พาไปนะครับ
เจอพ่อเลี้ยงแม่แล้วก็แม่แท้นะครับ ซึ่ง ข้อมูลตอนนั้นเนี่ย
ก็ลักษณะคล้ายกับวันนี้คือแม่ก็บอกว่า
ลูกเนี่ยทำร้ายตัวเองเอาหัวโขกกำแพงหนีออกจากบ้านอะไรพวกนี้นะครับ
แล้วตอนเด็กกลับมาเจอแม่วันนั้นแม่ก็ยังคุยกับลูก
แล้วก็บอกลูกว่าแม่เนี่ยรักลูกนะเนี่ยภาพนี้จำได้ไหม ค่ะ
แต่ว่าตอนแรกเนี่ยตอนที่เจ้าหน้าที่ไปเจอเด็กที่สถานีรถไฟอะค่ะครับ
คือเด็กบอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายที่มีแผลตามตัวคือพ่อเลี้ยงทำร้าย
แต่สุดท้ายเด็กก็บอกว่าไม่ใช่กุเรื่องขึ้นมาเองไม่ได้ถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
แต่อยากออกมาจากบ้านเพราะผมอยากเป็นอิสระ
แต่คราวที่แล้วก็กลับมาอยู่กับแม่เนี่ย แล้วก็คือน้องผู้ชายคนนี้ที่ล่าสุด ใช่ค่ะ

ลองย้อนไปฟังในวันนั้นหน่อยนะครับ
ตอนนั้นคุณกิติศักดิ์ไปตามเรื่องนี้
ใช่ค่ะเด็กก็บอกว่าตอนแรกเลยที่บอกว่าถูกพ่อเลี้ยงทำร้าย
ก็เพราะว่าไม่อยากกลับไปอยู่บ้านกับแม่และพ่อเลี้ยง
ผมอยากเป็นอิสระอยากออกมาอยู่เองแต่อายุแค่สิบขวบไง

เอาเป็นว่าตอนนี้นะครับน้องอยู่ในการดูแลของเจ้าหน้าที่นะครับ
เดี๋ยวจะพาไปดูแลที่บ้านพักเด็กจังหวัดสมุทราการก่อน
เยียวยาจิตใจเราแล้วจะสอบถามข้อมูลกันนะครับ